กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชม อุ๊ยตายแล้ว
ฉันอยู่แยกสุธิศาลหรือว่าดิฉันอยู่บางบ่อค่ะ
ได้กลิ่นปลาสลิดโชยเบา
เมาจริงนะคะแค่อยากจะโชว์ชุดนิดหน่อย
แต่ว่าสวยแต่ว่าก่อนที่ดิฉันจะต้องไปเช็คโพรงจมูกนะคุณผู้ช
เช็คเรื่องหัวใจของเมพิชชนาธิ์กันก่อนดีกว่า
เห็นบอกว่าแผลใจหายแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
จริงหรือเปล่าพี่แจ๊ค รวมไปถึงนะคะก็ได้มีการโทรนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันก็เลิกรากันไปค่ะ
แล้วคุณเมย์ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าไม่เป็นไรถ้าฝ่ายชายจะมีคนใหม่แล้วนะคะ
ที่สำคัญค่ะเธอยังฝากประโยคเด็ด
ถึงคุณเจชนะทิพย์ด้วยนะคะจะพูดว่าอะไรไปฟังเลย
เขาสามารถเปิดตัวแฟนใหม่ได้โดยที่เมย์ไม่รู้สึกอะไร

แต่ตอนนี้เมย์แฮปปี้กับชีวิตโสดมาก
ไม่พร้อมที่จะกลับไปหาใคร
แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนใหม่
ตอนนี้เมย์ปรับตัวกับความเป็นโสดได้
ตอนนี้ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละแต่ยังอยากโสดอีกแป๊บนึง
แล้วก็สัญญาว่าคนต่อไปเมย์จะรักให้ได้มากกว่าคนที่เมย์เคยรักทุกคน
รักให้ได้มากรักให้ได้มากกว่าคนที่ไม่เคยรักทุกคน
ถ้าเขาอยากได้กำลังใจก็โทรมาได้เราก็ยังให้เสมอ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีคนใหม่ก็อย่าโทรมาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด
เมื่อไหร่ที่มันมีคนใหม่ก็อย่าโทรมาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด
เรียกได้ว่าไม่ต้องโทรมานะคะถ้ามีคนใหม่เดี๋ยวคนใหม่จะเข้าใจผิด
มันหมดยุคของการนั่งร้องไห้ปาดน้ำตาเอาหน้าซบหมอแล้วนะคะ
จะบอกว่าตั้งแต่เมโสดเนี่ยโอ้โหดูสิคะหุ่นปังมากสวย

คือก่อนหน้านี้เนาะถ้าเราจำกันได้แฮสแท็กของเมพิชชนาธิ์คือ
มีแฟนแล้วรักแฟนมากตอนนี้คงจะต้องตั้งแฮสแท็กใหม่แล้ว
ถ้ามีแฟนใหม่จะรักให้มากกว่าเดิม
คุณเมพิชนาจะมาในฐานะเพื่อนหรือเปล่า
ต้องติดตามรอดูนะคะ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า มีนาคม